ดีมากเชื่อว่าทีมจะทำผลงานได้ดีในเกมเจอกับสิงคโปร์
ส่วนสิงคโปร์เองครับก็มองว่าเป็นทีมที่มีแท็กติกในการเล่นยอดเยี่ยม
แต่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเชื่อว่าทีมไทยเนี่ยจะสามารถเก็บสามแต้มยามที่เล่นในบ้านได้
นี่คือการวิเคราะห์ของรายวัชในการให้สัมภาษณ์

เฟชเช่ได้จะติดสามอันดับแรกได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชม
บอกกันคร่าวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยสรุปกันอีกครั้งหลังจากที่จบซีซั่นครับ
สุดท้ายก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงอันดับในตารางคะแนนได้เลยครับ